ต่อกันที่เรื่องความเชื่อความศรัทธากันต่อเลยคุณผู้ชมค่ะ

ชื่อนี้ชื่อว่าหลายคนได้ยินกันบ่อยช่วงนี้
เพราะว่าศิลปินดาราเนี่ยเดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันเยอะ
หนึ่งในนั้นก็คือสาวแนนซี่ท็อปไลน์นั่น
คุณผู้ชมค่ะเดินทางไปถึงที่เลยนะฮะ
รักเคารพสัทธาจนกระทั่งว่าขอแต่งเป็นเพลงให้องค์ท่านเลย
แล้วบอกไว้ก่อนว่าข่าวนี้ตั้งใจฟังกันดีนะ
มีเรื่องของตัวเลขมาฝากกันอีกแล้วค่ะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ
แนนซี่บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าท่านท้าเวสสุวรรณเนี่ย
ท่านมาเข้าฝันผู้จัดการส่วนตัวอันนี้น้องเล่าเลยนะ
หลังจากนั้นผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยอยู่บังเอิญ
ก็ได้องค์ท่านมาบูชาพอดิบพอดีเลย
แล้วก็มาพร้อมกับโชคลาภจากลอตเตอรี่
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนี่นะสองงวดติดกัน
เลขท้ายสองตัวใครบอกว่าเอ๊ะก็ได้ไม่เยอะ
ใบละ สองพัน เขาถูกมาสามสิบ
สองใบเออเป็นไงหกหมื่นสี่พันได้อยู่เหมือนกันนะ
ก็เลยนำเรื่องราวปฏิหารไปคุยกันกับพี่ปีเตอร์

ถูกต้องพี่ปีเตอร์ก็เลยเดินทางไปไหว้ทาเวสุวรรณเหมือนกัน

แล้วพี่ปีเตอร์เองไปปุ๊บถูกลอตเตอรี่กลับมาเหมือนกัน
ถูกรางวัลที่สี่ สี่ใบได้มา หนึ่งแสนหกหมื่น บาท

ถวายวัดจุลามณีกันดีกว่าก็เลยเป็นที่มาของเพลงท้าเวสสุวรรณคุณผู้ชม
ขอพร ได้ดังที่ตามขอพรทุกประการเลยรวมถึง ไม่มีศัตรูหมู่มารเลย
แล้วก็อุปสรรคต่างเนี่ยคือหายไปรู้สึกได้เลย
ตอนนี้แนนซี่ก็ท่องคาถาท้าเวสุวรรณทุกวันทุกคืนนะคะระลึกถึงท่าน
แล้วก็เคารพนับถือไม่ได้ไม่ได้ทำเพลงนี้ตามกระแส
ค่ะ อย่างที่บอกแล้วว่าน้องบอกเลยไม่ได้ทำเพราะกระแส
แต่เกิดจากความรักความศรัทธาจริงนะคะ
อกจากนั้นค่ะน้องก็เลยไม่พลาดเอาใจแฟนเพลงนักเสี่ยงโชค

ลูกปิงปองเนี่ยคุณดู ล้วงหายมาแล้ว

ภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะ ภุสะเวสะภุสะ รวยรวยรวยสุขสันต์วันเกิดแนนซี่ท็อปไลน์นะคะ ให้โชคให้ลาภ
อะเป็นยังไง เวส ภูสะ เวสภูสะ ล้วงไป หยิบ ขึ้นมา ปั๊บนะคะ นี่คือจับปิงปองแล้วก็ท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณไปด้วย เอาล่ะ เวสะ ภูสะ เออ นี่เป็นคาถาท้าวเวสเนาะ
ได้เลขมาเลขแรกก็คือเลขสี่เลขต่อมาก็คือเลขสามนะคะก็ลองไปดูกันแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็อย่างที่น้องบอกไปว่า Happy Birthday แนนซี่ท็อปไลน์อวยพรตัวเองไปด้วยนะ
แฮปปี้เบิร์ตเดย์น้องด้วยวันคล้ายวันเกิดห้ากันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ส่วนเอ็มวีเพลงท้าเวสุวรรณก็จะปล่อยให้ฟังกลางเดือนนี้นะจ๊ะ
ฟังแล้วก็สาธุกันรัว
ใช่นะคะก็งวดหน้าเจอกันค่ะ
เจอกันที่ไทยรัฐทีวีเพราะเราถ่ายทอดสดไงแม่แหมตกออกตกใจกัน

ก่อนเลือกก็เวสะภูสะ